สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นทำงานอีกแล้วนะครับ
ใครที่จะเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด
ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าทางกรมบุตุนิยมวิทยามีการประกาศมาแล้ว
ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มขึ้น
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศนะครับ
รวมถึงแนวภูเขาต่างที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี้คือภูเขาทั้งหมดนะครับ
ซึ่งแนวภูเขาเหล่านี้เองถ้าหากดูในกราฟิกต่อไปก็จะพบว่า
จะเป็นบริเวณที่มีกระแสลมเคลื่อนที่เข้ามาปะทะนะครับ
ดังนั้นในบริเวณภูเขาเหล่านี้ก็จะมีกระแสลมค่อนข้างแรงนะครับ
ซึ่งกระแสลมเหล่านี้เองเนี่ยนะครับมาพร้อมกับความชื้นที่มาจากทะเลฝั่งอันดามันนะครับ
ชื้นเหล่านี้ถ้าหากมาเจอภูเขาก็จะกลายเป็นฝนตกลงมานะครับ
ปรากฏในภาพภาพนี้จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไปตกแนวภูเขาที่เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลนะครับ
ไทยของเราก็จะมีแนวสำคัญสำคัญก็คือพาดผ่านระหว่างตอนกลางของไทยนะครับ
ระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับภาคอีสานนะครับ
ซึ่งจุดนี้เองนะครับจะเป็นจุดที่มีปริมาณน้ำฝนตกเยอะนะครับ
แล้วก็มีการสะสมของฝนเป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ
ดังนั้นถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไปที่มีการประกาศเตือนนะครับ
เพราะว่าจะมีพายุเกาะตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่แถวทะเลฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปแถวบริเวณจีนทางตอนบนนะครับ
ดังนั้นพายุไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงแต่ก็จะทำให้มรสุมแรงขึ้นนะครับ
จุดที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะคุณผู้ชมดูสีน้ำเงินครับ
คือมีฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวซะส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับบริเวณที่มีฝนตกสะสมเยอะจะอยู่ตรงตอนกลางประเทศนะครับ
บริเวณแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคอีสานเป็นจุดที่ต้องระวัง
ส่วนในพื้นที่ภาคอีสานก็แถวบริเวณพื้นที่ตามแนวเทือกเขาต่างนะครับ
เฉพาะเทือกเขาภูพานซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นพื้นที่หลักที่มีการกลั่นตัวของน้ำฝนค่อนข้างเยอะ
แล้วก็แหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างก็รับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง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
ส่วนนี่คือสถานการณ์คลื่นนะครับยังคงแรงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดนะครับ
วันที่แปดจะพบว่าคลื่นนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลง
นี่คือสิ่งที่ต้องวางแผนกันสำหรับใครที่อยู่ในบริเวณที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติ
แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำต่างก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ